คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงกะเหลี่ยงคอยาวเชื่อว่าทุกท่าน รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ
ก็เป็นชนเผ่านะครับที่หญิงสาวนั้นจะสวมห่วงทองเหลืองไว้ที่คอหลายชั้น
จนเป็นเอกลักษณ์นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนรวมทั้งที่เมืองไทยด้วย
เป็นที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันอนาคตของชาวกะเหลี่ยงคอยาวนั้นดูเหมือนว่าจะน่าเป็นห่วงในการที่จะเริ่มลดน้อยลงนะครับ
เนื่องจากหญิงสาวคนรุ่นใหม่นั้นเริ่มที่จะขอไม่สวมห่วงที่คอนะครับ

ห่วงทองเหลืองที่คอของหญิงสาวเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักและทึ่งกับชาวกะยัน
หรือที่คนไทยเรียกกันว่ากะเหลี่ยงคอยาว
แต่สำหรับมาเรียนนายชาวกะยานอายุ แปดสิบสาม ปีคนนี้
ห่วงที่คอเป็นเรื่องปกติและแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้ว
กิจกรรมประจำวันแทบทุกอย่าง
ตั้งแต่ตื่นนอนทำกับข้าวออกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ห่วงทองเหลืองนี้ก็ไม่เคยถูกถอดออกจากคอของมาเรีย
เธอบอกว่าเธอใส่มันมาตั้งแต่เด็ก
มาเรียบอกว่าเธอใส่ห่วงที่คอมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ

และในตอนแรกจะซื้อปืนให้เหมือนกับผู้ชาย

แบบที่ผู้หญิงกะยานทุกคนใส่กันให้แทน
ยอมรับว่าไม่ได้รู้สึกสบายตัวนักในตอนแรกที่ใส่ห่วงทองเหลือง

โดยเธอได้เปลี่ยนจากเดิมที่ใส่ห่วงทองเหลืองอันแรก
ให้เป็นอันที่หนักขึ้นเมื่ออายุ สิบสาม ปี
แต่สำหรับผู้หญิงชาวกะยานรุ่นใหม่แทบไม่มีใครคิดแบบนั้น
ซาซาอูหลานของมาเรียอายุ ยี่สิบ ปี
เลือกที่จะไม่ใส่ห่วงทองเหลืองเหมือนกับยาย
โดยมีเหตุผลหลักคือความไม่สะดวก
ที่ผ่านมาห่วงทองเหลืองที่คอของชาวกะยาน

และสร้างเม็ดเงินให้กับคนในหมู่บ้านของคุณยายมาเรีย
ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐกยาของพม่าเป็นอย่างมาก
และเป็นรายได้เสริมจากรายได้จากการเกษตร
หม่องโกจอหลานของคุณยายมาเรีย
ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีรายได้มากขึ้น

คือการอธิบายเรื่องราวของชาวกะยาน
ให้คนภายนอกเข้าใจมากที่สุด

จะเปลี่ยนการเที่ยวชมคนกะเหลี่ยงคอยาว
ไม่ให้เป็นเหมือนการชมสัตว์ในสวนสัตว์
และนำไปพูดต่อด้วยความขนองปาก
ในความเป็นจริงชาวกะยันหรือกาเหลี่ยงคอยาว

ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย
แต่พวกเธออบพยพหนีภัยสงคราม
จากพม่าเมื่อกว่า สิบ ปีก่อน
เทอองไกด์อาวุโสในรัฐกยาบอกว่า
ในตอนนี้กะเหลี่ยงคอยาวในประเทศไทย

เพราะส่วนใหญ่กำลังทยอยกลับบ้านเกิดแล้ว
แม้จะมีการอบพยพกลับบ้านเกิดบางส่วน
แต่ความนิยมสวมห่วงทองเหลืองที่ลดลง

จำนวนชาวกะยานที่ยังสวมห่วงทองเหลืองที่คอ

คนในรัฐฉานและรัฐกยาในพ

จากเดิมที่เมื่อหลายสิบปีก่อน
เคยมีถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน